ไปเที่ยวกันบ้างที่จังหวัดสุราธานี
เขามีการท้านักท่องเที่ยวให้ขึ้นบันได สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้น

เบา สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้นนะคะ
จะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมืองท่าชนะ
ซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผาสูงค่ะ ครับ

ตั้งอยู่ท่ามกลางแม่กไม้
ใช่นะฮะแล้วก็ริมผาแบบนี้นะครับสวยจริงนะฮะ
ค่ะสำหรับใครที่เคยขับรถผ่านไปนะคะ
บริเวณวัดวิชิตดิษฐารามหรือว่าวัดคอกช้าง
ตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะสุราธานี
สะดุดตากับพระนาคปรกองค์ใหญ่

แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าสร้างขึ้นโดยสิบเอกวุฒิแก้วเกษมหรือว่ากำนันเควดนะคะ
ตกำนันตำบลท่าชนะที่ไปรบสงครามเวียดนาม
บนไว้ว่าหากปลอดภัยกลับมาจะบวชหนึ่งพรรษา
จากนั้นเมื่อกลับมาจากสงครามเวียดนาม
จึงได้อุปสมบทที่วัดคอกช้าง
และเห็นว่ามีหินใหญ่ตั้งอยู่หน้าผาด้านหลังของวัด
น่าจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาประดิษฐานเลย
ใช้เงินส่วนตัว เจ็ดพัน บาท
กับความร่วมมือของชาวบ้านสร้างพระองค์นี้จนสำเร็จนะคะ

ใช่ค่ะและล่าสุดนะคะสิบเอกวุฒิตั้งใจรวบรวมเงินส่วนตัว
สร้างพระนาคปรกที่วัดคอกให้แล้วเสร็จเพิ่มเติม
แต่ปรากฏว่าเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นค่ะ
เมื่อช่างก่อสร้างทุกคนพากันป่วย

ขณะที่สิบเอกวุฒิฝันว่ามีคนมาบอกว่า
คนที่จะสามารถสร้างได้ต้องเป็นพระเท่านั้น
ด้วยความศรัทธาค่ะสิบเอกวุฒิก็เลยตัดสินใจบวชอีก
แล้วก็สามารถลงมือสร้างพระพญานาคขนาดใหญ่
ขึ้นคลุมองค์พระได้อย่างสวยงาม
ที่ไม่มีความรู้ในการปั้นมาก่อน
ทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความศรัทธาเพิ่มเติม
นำเงินใช่ค่ะนำเงินมาทอดผ้าป่า
สมทบทุนจนแล้วเสร็จนะคะ
อกจากนี้มีการจำลองรอยพระพุทธบาทหน้าถ้ำ
ให้ผู้มาเยือนได้สักการะพร้อมเชิญชวนนักท่องเที่ยว
พิชิตบันได สองร้อยเจ็ดสิบ ขั้นถึงจะได้ขึ้นไปชมความงามของพระนาคปรกองค์นี้
แล้วก็ได้ชมทัศนียภาพของเมืองท่าชนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย ครับ